ผมจะพาไปที่นี่นครศรีธรรมราชไปเจอกับนกที่หล่อที่สุดเสียงดีที่สุด

แต่ที่จะพาไปดูแบบเบิร์ดเนี่ยไม่ใช่พี่เบิร์ตแต่เป็นนกตัวนี้
บอกเลยว่ามันหล่อมากเสียงดีอีกต่างหากสงสัยจะได้ออกอัลบั้มก็งานนี้แหละครับ
พาไปที่นี่นะครับอำเภอร่อนพิบูรณ์จังหวัดนครศรีธรรมราช
ที่นี่เขามีฟาร์มนกกรงหัวจุกหรือว่านกประหลอดหัวโขน
แห่งนี้เนี่ยสามารถพัฒนาสายพันธุ์นกกรงหัวจุกหรือว่านกปลอดหัวขน
จนกลายเป็นนกสามสายพันธุ์ โอ้โหรวบรวมอยู่ในตัวเดียวแล้วดูหน้าตามันดิ
เฮ้ย คุณหล่อเหลาเอาการขาวโบ๊ะเลยเชียวแล้ว แก้มแ ก้มเนี่ยนะแดงแล้วมี แก้มแด งด้วย อะ
เหมือน แบบว่า มีกินแครอทเข้าไปมันจะได้แดงๆเหมือนเกาหลีนิดนึง แครอทเหรอคะ
ใช่ไหม ไม่ใช่แต่มันเป็นลักษณะเด่นของมันไง คือมีความเป็นนกกรงหัวจุกเผือก
มันขาวไงแล้วทีนี้เขาว่ากันว่ามันเป็นตัวแรกในจังหวัดของนครศรีธรรมราช
เผลอมันจะเป็นแค่ตัวแรกตัวเดียวของประเทศไทยอีกด้วย
ไปถามเจ้าของฟาร์มสุภกิจทัศวรรณฟาร์มนะครับ
หัวโขนสีเผือกตัวนี้มีชื่อว่าเจ้าเมษา
อายุเนี่ยแปดเดือนประวัติความเป็นมาเป็นไปของเจ้าเมษาตัวนี้
เริ่มจากการคิดค้น เพาะและฟัก รวมไปถึงศึกษาเพาะพันธุ
โดยนกกรงหัวจุกสายพันธุ์อินโด ผสมผสานกับนกกรงดอกแตง และนกกรงหน้านวล สามสายพันธุ์น่าจะได้ความหน้านวลเข้ามา แล้วก็นกกรงดอกแตง อ่า สอง สามสามสายพันธุ์เลย
ตงอาจจะทำให้ดูหน้าแดง ส่วนสาย ดูแก้มแดง

นี่เป็นเสียงนกอย่างเดียวคุณผู้ชมอาจจะฟังแล้วเฮ้ยมันเพราะพริ้งตรงไหนเดี๋ยวยังไงซะผมจะให้ทีมงานใส่จังหวะเพลงเข้าไปด้วย
แล้วก็ฟังเสียงนกไปเพราะมันร้องเป็นเพลงแต่เนี่ยคือเราเอาแค่เสียงมันแค่ลองฟังเนื้อเสียงมันเท่านั้นเอง
โอ้โหทนเสียงนี่กล้องกังวานใสจนไปถึงแก้วจะแตก
คุณก็เวอร์จริง คุณชิสา ถ้าใส่เพลงเข้าไปแล้วคุณจะ
เอาไว้คราวหน้าจะใส่เพลงเข้าไปด้วย

ตัวนี้เป็นแสนแล้วนะครับ
นกตัวเล็กเนี่ยนะคะ ใช่ครับ
มีคนเคยมาขอซื้อราคา หนึ่งแสนแปดหมื่น บาท

แสนขายไหมไม่สามแสนขายไหมไม่

แหมพี่สุภกิจก็พูดจริงหรือเปล่าหรือคุณชนะอำ
ผมแซวเล่นแกไม่ขายหรอกเก็บเอาไว้นะครับ
แล้วก็เขาเนี่ยทางฟาร์มที่นี่
ต้องบอกแบบนี้ว่าเขาได้รับการอนุญาตเพาะพันธุ์สัตว์สงวน
หรือว่าสัตว์ป่าคุ้มครองถูกต้องตามกฎหมายนะ

จะไปเพาะพงเพาะพันธุ์สัตว์แบบว่าคุ้มครองแบบนี้ไม่ได้นะคุณผู้ชม

และถ้าอยากไปดูเจ้านกกรงหัวจุกที่ว่ากันว่าหล่อที่สุดในประเทศไทย
แล้วเสียงดีมากแล้วก็ลองไปก็ได้ที่ฟาร์มแห่งนี้นะครับ
ค่ะฟาร์มสุภกิจทัศนวันนะ
นครศรีนครศรีนครศรีธรรมราช
ต้องชื่นชมจริงที่เขาสามารถผสมผสานสามสายพันธุ์ออกมาเป็นเจ้านกกรงหัวจุกเผือก
ตัวแรกในนครศรีได้เดี๋ยวคุณดูสิ
ถ้ามีตัวแรก ผมว่าเดี๋ยวต้องมีตัวสองตัวสามตามมา สวย

สำเร็จและความภาคภูมิใจด้วยนะจ๊ะ